สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่ณัฐชาค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ทั่วประเทศไทยเต็มไปด้วยเมฆอุ้มฝนที่พร้อมจะตกลงมาทุกเมื่อ
โดยเฉพาะในชั่วโมงเร่งด่วนนะคะบ่ายจนถึงค่ำค่ะ
ซึ่งฝนที่เข้ามาตกในช่วงนี้ค่ะเกิดจากลมหนาวจากจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทย
ในขณะที่ประเทศไทยมีสภาพอากาศร้อนชื้นค่ะ
บวกกับขณะนี้ยังคงมีมรสุมฝนประจำฤดูนะคะปกคลุมอยู่ด้วย
ทำให้ฝนตกทั่วทั้งฟ้าทั่วทั้งประเทศไทยค่ะ
วันนี้มี สามสิบเจ็ด จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังมากเป็นพิเศษค่ะ
ตั้งแต่ภาคเหนือนะคะได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนลำปางเชียงใหม่กำแพงเพชรลำพูนตากค่ะภาคอีสานหลายจังหวัดเลยตั้งแต่จังหวัดเลยสุรินทร์ชัยภูมิไปจนถึงจังหวัดบุรีรัมย์ภาคตะวันออกหลายจังหวัดเช่นเดียวกันนะคะนครนายกไปจนถึงจังหวัดตราด

เกือบทุกจังหวัดรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วย
ส่วนสถานการณ์ในภาคใต้มีฝนตกเช่นเดียวกัน

ใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือค่ะ More rains with gusty wind are forecast for the whole country, and isolated heavy rains are possible in the north and the central, including Bangkok. Flash floods and overflow.
โปรดติดตามตอนต่อไป